อันนี้เป็นดราม่าคุณผู้ชมดราม่าที่สภ.สุไหงโกลก
คือมีนายตำรวจสิบกว่านายเนี่ย
เหมือนโดนลงโทษอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งให้ยืนกลางแดดอะ
แล้วไม่ใส่อะไรถอดเสื้อเนี่ยแบบนี้
แล้วปรากฏว่าเป็นแผลแบบผู้พอง

ก็เป็นเพจที่มักจะโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับตำรวจนี่แหละ
เขาบอกว่าตำรวจสพสุไงโกลกสิบสี่นาย
โดนลงโทษให้ถอดเสื้อถอดรองเท้ายืนกลางแดดตอนเที่ยงวัน

ใส่แต่ถุงเท้าเหรอ เออ
จนถึงบ่ายสองครึ่งครับเที่ยงถึงบ่ายสองครึ่งแล้วห้ามขยับด้วย สองชั่วโมงครึ่งตามระเบียบพักอยู่แบบนี้นะ เออเห็นบอกว่ามีบางคนหน้า

มีการเป็นลมล้มตั้งยืนต้องหามส่งโรงพยาบาลนี้ไม่เป็นความจริงครับ
ทุกคนก็ยืนกันทุกคน
คนไหนที่ไม่ไหวก็ขออนุญาตนั่งนั่งกับพื้น
แล้วก็พอนั่งสักพักก็ลุกมายืนเหมือนเดิม
ส่วนรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.สุไหงโกลกครับ
พันตำรวจโทคำพันธ์แสนทวีสุกก็บอกว่า
การลงโทษครั้งนี้ที่เห็นเนี่ยเนื่องจากว่าไปตรวจสอบพบตำรวจในสังกัด
กพร่องต่อระเบียบหน้าที่หลายๆส่วนครับ
ก็มีการตักเตือนแล้วนะตักเตือนมาหลายรอบแล้ว
ครั้งนี้ก็เลยต้องลงโทษตามระเบียบ
โดยต้องทำทุกคนให้เป็นมาตรฐานของการปฏิบัติงานร่วมกัน
แล้วท่านยืนยันว่าไม่มีอะไรนอกเหนือจากระเบียบแล้วก็ไม่ได้รุนแรง
ส่วนที่มีข่าวบอกว่ามีบางคนไม่สบายถึงกับเป็นลมเนี่ย
ท่านยืนยันว่าไม่จริงนะเพราะท่านยืนควบคุมการปฏิบัติอยู่ตลอดครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนราธิวาส

ก็เรียกรองผู้กำกับทุกแผนก
แล้วก็ตำรวจสิบสี่นายที่โดนลงโทษมาประชุม
เพื่อสร้างความเข้าใจครับ เกี่ยวกับสายงานที่ได้รับมอบหมาย
ส่วนที่มีการสั่งลงโทษให้ถอดเสื้อ
จนมีตำรวจบางนายเนี่ยผิวหนังผิวหนังไหม้นะ
ถ้าอยู่ในรั้วโรงเรียนหรือว่าหลักสูตรการรบ
ท่านบอกว่าเป็นเรื่องปกติอ๋อเหรอเป็นเรื่องปกตินะ อืม
แต่สถานการณ์แบบนี้เอามาใช้แบบนี้มันผิดสถานที่
และผู้บังคับบัญชาก็คิดว่าเป็นครูฝึก
จึงเอามาสร้างวินัยต่างซึ่งผิดที่ผิดเวลาไปหน่อย
เบื้องต้นก็แนะนำผู้บังคับบัญชาให้ลงโทษพอเหมาะพอควร
ส่วนคนที่ผิดก็ว่าไปตามผิดคนที่ถูกก็ว่ากันไป
ซึ่งทุกฝ่ายก็เข้าใจกันดีแล้วครับ
อันนี้เป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาส

แบบนี้เป็นการลงโทษทางวินัยใช่ไหม
คิดเห็นว่าอย่างไรครับที่ยืนตากแดด
คุณผู้ชมก็แสดงความเห็นได้นะครับบางทีก็เห็นด้วยไม่เห็นด้วยค่ะ
บางทีแต่ว่ามันก็ไม่ใช่การฝึกนี่นะ
ไม่ได้ไม่ออกไปสู้รบปรบมือกับใคร